คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามกระแสข่าวความร้อนแรงของครอบครัวสงกรานต์เตชะนรงค์ แล้วก็แอฟทักษอรกันบ้างดีกว่านะคะ ค่ะ
ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ว่าหย่าหรือไม่หย่าเนี่ยทางด้านคุณพ่อของคุณสงกรานเขาออกมายืนยันว่าไม่หย่า
ลูกน้องก็ยืนยันว่าไม่หย่าแต่ทางด้าน เราก็ได้ยินมาว่าหย่าแล้ว ตกลงมันยังไง ใช่
ฝั่งของคุณแอฟทัศออนล่ะว่ายังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวกันก่อนนะคะ
ชาวเน็ตเนี่ยเขาจับสังเกตเอาจากคนรอบข้าง
แล้วก็ข้อความที่ส่งกำลังใจมาให้สาวแอฟมาระยะหนึ่งแล้วนะคุณ
ลงรูปหลานสาวขณะฟังคุณตาเล่านิทาน
พร้อมกับข้อความว่าอาจเล่าเป็นคนละเรื่องถ้ามาถามคุณตา
โดยมีฟอลลอเวอร์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
และมีการตีความไปว่าความหมายของข้อความนี้
จะสื่อถึงเรื่องราวในครอบครัวของแอฟหรือไม่
ก็เดาว่าคุณปู่บอกยังไม่หย่า
แต่ถ้ามาถามคุณตาอาจจะได้คำตอบอีกแบบก็เป็นได้

เมื่อครั้งอวยพรวันเกิดให้กับแอฟทักษะออนนะคะ
ก็โพสต์เป็นข้อความภาษาอังกฤษแปลว่า
เวลาผันแปรฤดูการผันเปลี่ยน
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังเป็นอยู่
คือลูกจะเป็นสายรุ้งของพ่อเสมอนั่นเองนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของแอปทักษะออนนะคะ
เธอได้โพสต์ภาพของเธอกับลูกสาว

ทำนองว่าสุดที่รักในชีวิต
และขอขอบคุณสำหรับความรักและกำลังใจที่ทุกคนส่งมา

แต่ตอนนี้ไม่พร้อมพูดเรื่องดังกล่าว
ขอโพสต์รูปชีวิตจริงตามปกติก่อน

ซึ่งแฟนคลับก็ยังคงส่งกำลังใจไปให้เธออย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
จริงแล้วเนี่ยเรื่องราวกระแสเตียงหักรักร้าวของคุณแอฟกับคุณสงกรานเนี่ย
เป็นที่จับตามองมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานี้แล้วนะคะ
ตั้งแต่มีกระแสข่าวเรื่องของมือที่สามอะไรเข้ามา
แล้วคุณสงกรานเองก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่เธอ
อย่างที่ทุกคนพาดพิงไปถึงอย่างแน่นอน

ก็มีกระแสข่าวที่มีการแชร์กันบนโลกโซเชียลเมื่อวานนี้
ว่าทั้งคู่ได้ตัดสินใจหย่าแล้ว
แต่พอไปถามคุณพ่อของคุณสงกราน

ยังไม่ได้หย่า ตกลงหย่าหรือไม่หย่าอันนี้เราก็ไม่มีใครรู้นั่นน่ะสิ
จริงแล้วดิฉันคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอะไรมันเคลียร์ชัดเจนกว่านี้
ทั้งคู่น่าจะออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะต้องรอคำยืนยันกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ใช่แล้วแหมมีรักมีเลิกเป็นธรรม